ไทยรัฐเจาะประเด็นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมสเต็กเนื้อราคาแพงที่อิสราเอลนะครับ
เป็นเนื้อที่นำมาปรุง ซึ่งเนื้อที่นำมาปรุงนั้นไม่ได้เป็นเนื้อธรรมดานะครับ
เป็นเนื้อสังเคราะห์ที่ถูกเพาะในห้องแล็บนะครับ
ทีมนักวิจัยบอกว่าเนื้อสังเคราะห์นี้จะเป็นอาหารทางเลือกในอนาคต
ติดตามจากรายงานครับ อาหารจานนี้เป็นอาหารจานพิเศษที่น้อยคนจะมีโอกาสได้ลิ้มลอง แม้จะมองเผินๆแล้วมันก็คล้ายกับสเต็ก
ไป มิหนำซ้ำเนื้อที่ใช้เสิร์ฟยังมีขนาดเล็กกว่าสเต็กจานปกติ แต่ที่จริงแล้วความพิเศษอยู่ที่เนื้อชิ้นเล็กๆ นี้เอง โดยราคาของสเต็กจานนี้คิดเฉพาะเนื้อชิ้นจิ๋วที่นำมาเป็นวัตถุดิบ ก็มีสนนราคาสูงถึงชิ้นละ พันหกร้อย บาทแล้ว เพราะเนื้อที่นำมาปรุงไม่ได้เป็นเนื้อจากฟาร์มปศุสัตว์
แต่เป็นเนื้อสังเคราะห์ที่เกิดจากกระบวนการในห้องแล็บ
เนื้อสังเคราะห์นี้ถูกพัฒนาโดยเอลเล็บฟาร์ม
บริษัทสตาร์ทอัพในอิสราเอล
ที่ใช้เทคนิคเพาะเซลล์เนื้อเยื่อของวัวในห้องแล็บ
ให้มันค่อยเติบโตเป็นเนื้อขึ้นมา
แม้การผลิตเนื้อสังเคราะห์จะมีต้นทุนที่สูงมาก
โดยปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ หกแสนถึง หนึ่งล้านกว่าบาทต่อกิโลกรัม

เนื้อสังเคราะห์คืออาหารทางเลือกแทนเนื้อสัตว์จริง
แม้ภายใต้ราคาขายเนื้อสัตว์จริงจะไม่แพง
แต่เนื้อสัตว์ปกติกลับมีค่าใช้จ่ายแฝง
โดยเฉพาะปัญหาสิ่งแวดล้อมซ่อนอยู่ในระบบประสุทธิ์
ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
เยี่ยมอีกเมื่อในประสุทธิ์
ดีเดียโทเปียซีโอของเอลเล็บฟาร์ม
ชี้ให้เห็นถึงข้อดีข้อหนึ่งของเนื้อสังเคราะห์
แม้การลงทุนพัฒนาเนื้อสังเคราะห์จะใช้งบประมาณมหาศาล

กำลังหันมาสนใจพัฒนาเนื้อสังเคราะห์

เพราะเห็นว่าเนื้อสังเคราะห์จะเป็นอาหารทางเลือก

จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน